เป็นคลิปวัยรุ่นจังหวัดบึงกาล
มากันเกือบยี่สิบคนนะคะ
ทั้งมีดไม่รู้กี่เท้าไม่รู้กี่มือ

รุมกระทืบผู้ชายคนหนึ่งอายุยี่สิบเก้าปี
จนกระทั่งเขาแน่นิ่งไปเลยนะ

กระทืบต่อจนกระทั่งตอนนี้อาการสาหัสนะฮะ
สมองบวมนี่เป็นภาพเหตุการณ์
กล้องวงจรปิดจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ

ล่าสุดนะคะตำรวจสามารถไปรวบมาได้แล้ว
หนึ่งคนมาสอบปากคำนะคะ
นี่คือเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจโทยอดยมอุปการองผู้กำกับการ
สอบสวนสพเมืองบึงกาลบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าว

ของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
คือตำรวจได้รับแจ้งบอกว่ามีเหตุทะเลาะกัน
ภายในตลาดตองตองเจ็ดข้างปั๊มน้ำมันปตทบึงกาล
ก็เลยเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุพอไปถึง
ไปพบว่าผู้บาดเจ็บนอนหมดสตินอนจมกองเลือด
บริเวณข้างอ่างน้ำค่ะซึ่งตั้งอยู่กลางตลาด
พอไปช่วยนะตอนนั้นเนี่ยสภาพคือไม่ไหวแล้วค่ะ
สะบักสบอมหมดสติ ตำรวจรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
บึงกาลแต่ไม่ไหวค่ะเพราะอาการเนี่ยหนักจริง
หนักมากก็เลยถูกส่งตัวต่อไปรักษาที่
โรงพยาบาลอุดรธานีทราบชื่อคนที่โดนกระทืบ
น่วมอาการปางตายเนี่ยนะคะชื่อว่านายภูนรัตน์กลิ่นม่วง
อายุยี่สิบเก้าปีพื้นเพเดิมเป็นชาวจังหวัดสุราชธานีค่ะ
มีอาชีพรับเหมาก่อสร้างเขื่อนป้องกันตลิ่งพัง
ตอนนี้อย่างที่รายงานกันไปนะคะอาการสาหัสมาก
สมองบวมเนื่องจากว่าถูกฟันด้วยมีดด้วยที่ศีรษะ
ส่วนคนก่อเหตุที่ตำรวจไปตามรวบตัวมาได้เนี่ย
หนึ่งในจำนวนนี้แหละค่ะคุณผู้ชมลองนับดูนะคะว่ากี่คน
ตำรวจไปรวบตัวมาได้แล้วหนึ่งคนชื่อว่านายพิสิทธิ
พงคำพันธ์อายุสิบเก้าปีเป็นชาวอำเภอบึงกาฬค่ะ
ไปรวบตัวมาสอบปากคำนะคะคือผู้ก่อเหตุเนี่ย
รับสารภาพบอกว่าเป็นคนใช้มีดฟันศีรษะของคู่กรณีจริง
สาเหตุอะสาเหตุเกิดจากอะไรอะทำไมต้องไปรุมเขาขนาดนั้นน่ะ
ทำไมต้องไปฟันขนาดนั้นสาเหตุเกิดจากไม่พอใจที่คู่อริค่ะ
ไปจีบแฟนสาวของลูกพี่ไปจีบแฟนของลูกพี่
มันเลยยอมกันไม่ได้สุดท้ายมีเรื่องทะเลาะกันนะคะ
ทะเลาะกันในร้านอาหารก่อนหลังจากนั้นก็ลุกลามบานปลายออกมาข้างนอกร้าน
จนกระทั่งไล่ทำร้ายกันก็ยอมรับนะคะว่าตัวเองเมาสุราด้วย
จากนั้นตำรวจหลังจากที่จับกลุ่มตัวได้ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
คือในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยพนักงานสอบสวนหรือว่าตำรวจเนี่ย
ค้านการประกันตัวก็เลยมีการนำตัว
ส่งฝากค้างต่อสารจังหวัดบึงการทันทีนะคะ
ส่วนผู้ต้องหารายอื่นที่ปรากฏอยู่ในคลิปตอนนี้
ตำรวจลงพื้นที่ไปล่าตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ